ในแผนก็เดินหน้าร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
ก่อนหน้านี้ไปกรรมการสิทธิ์ไปร้องนายกวันนี้ไปร้องสภาธนายความ
บอกว่ามีทนายความคนนึงไปออกรายการโทรทัศน์
พาดพิงถึงตัวเองพูดพาดพิงถึงที่ทำงาน
เพื่อนร่วมงานจนถึงขั้นต้องออกจากงาน
เนี่ยค่ะก็เลยไปร้องเรื่องนี้ลองฟังเสียงในแผนดูนะคะ ก็คือเราก็โดนกดดันมากแม้กระทั่งเรื่องงานเรื่องอะไรทุกอย่างโดนโดนมีปัญหาหมดเลยครับ โดยจริงๆผมก็ออกมาแค่เป็นพยานฮะ จนถึงณตอนนี้เราได้รับผลกระทบยังไง บ้างคะ เยอะ มากครับเยอะบอกตรงมาเยอะไม่งั้นผมไม่มา ยังมีกระแสข่าวว่าเราถูกออกจากงานอันนี้
ในแผนก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้บอกว่าถูกตำรวจคมคู่ให้รับสารภาพหรือกลับคำให้การ
แค่บอกว่าตำรวจแนะนำให้สารภาพเท่านั้นค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นพยานของฝั่งใคร
ไม่ได้รู้จักกับใครเป็นการส่วนตัวเลย
ทีนี้ทางผู้รับเรื่องนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องส่งเรื่องให้คณะกรรมการมารยาทสอบสวน
ถ้าพบว่าทนายความคนนั้นมีความผิดจริงก็จะมีโทษสามสถาน
ภาคทันห้ามเป็นทนายความมีกำหนดไม่เกินสามปีหรือเพิกถอนใบอนุญาตทนายความค่ะ
มีคณะกรรมการเมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ย เราก็จะมีคณะกรรมการสอบสวน เมื่อสอบสวนแล้วเห็นว่ามีความผิด หรือ กระทำการที่มันไม่เหมาะสมนะครับ
เราก็จะมีโทษลงโทษทนายมีอยู่ห้า
อย่างหนึ่ง ว่ากล่าวตักเตือน สอง
ฟ้าเดินทางมาด้วยนะคะนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัย
ก็บอกว่าเป็นคนบ้านเดียวกันกับในแผนรู้จักกันมาสามวันแล้ว
ก็ขอเบอร์มาตอนที่ไปเจอในแผนที่ศาลก็ติดต่อกัน
ก็ถอนตัวจากการเป็นพยานฝั่งครูปรีชาแล้วก็ไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวอะไร
เรื่องคดีก็ไม่หนักใจก็ขอให้ว่ากันไปตามกฎหมาย
แล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลค่ะ ครับ